สายฝนที่มาดับร้อนที่ก่อนหน้านี้เจอกันหลายวันติดต่อเลยทีเดียวนะครับ
ถึงแม้ว่าจะสามารถที่จะคลายร้อนได้แต่บางจุดบางพื้นที่ฝนที่ตกลงมา
มาพร้อมกับลมแรงนะครับที่สร้างความเสียหายได้เหมือนกัน
แน่นอนครับจุดต่อไปที่คงต้องเตรียมรับมือ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบ
อย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องปัจจัยสำคัญยังคงเป็นเรื่องของการมาปะทะกัน
ระหว่างความชื้นที่เข้ามาสะสมก่อนหน้านี้นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับความชื้นมาสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ
ความเย็นที่เข้ามาก็มาปะทะกันทำให้เกิดการก่อตัวของแนวฝนเกิดขึ้น
ซึ่งฝนที่เกิดจากการปะทะนี้ก็เป็นแนวฝนที่มีลักษณะเป็น
ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าหรือเรียกว่าฝนฟ้าขนองหรือว่าพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับ

เพราะว่านอกจากเรื่องของ มวลอากาศเย็นแล้วยังมีอีกหนึ่งปัจจัยเข้ามาเพิ่มเติม
คุณผู้ชมจะสังเกตว่ากลุ่มฝนจะค่อยเคลื่อนมาจากปีกตะวันออกของประเทศไทย
แล้วค่อยเขยิบไปบริเวณปีกตะวันตกแล้วก็ค่อยขึ้นไปบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
แต่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในช่วงสุดสัปดาห์
จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนตัวผ่าน
เคลื่อนตัวแบบนี้ก็ทำให้สถานการณ์นั้นมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
เหมือนที่เคยเกิดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็อาจจะทำให้มีลักษณะของลูกเห็บตกลมแรงกว่าปกติ
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวและอันตราย
และกลุ่มฝนนั้นจะค่อยเขยิบไปบริเวณปีกตะวันออกอีกครั้งหนึ่ง
หมายความว่ากรุงเทพพรุ่งนี้อาจจะยังไม่มีฝนนะครับ
แต่ว่าช่วงวันศุกร์วันเสาร์อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
ในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า นะครับจังหวัดที่มีโอกาสเจอกับพายุฤดูร้อน
ก็คือเชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่น่านลำพูนลำปางตากสุโขทัย
อุตรดิษฐ์พิศนุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรชบูรณ์นะครับ
ต่อจากนั้นนะครับอีสานประกอบไปด้วยเลย
หนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมา
บุรีลำสุรินศรีสะเกดแล้วก็อุบลราชธานีครับ

อุทัยธานีชัยหน้าสิงห์บุรี
ราชบุรีและกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลนะครับ
ภาคตะวันออกนะครับนครนายกปราจินบุรีสะแก้วฉะเชิงเซา
ชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ
นี่คือพื้นที่ที่คงต้องเตรียมรับมือต่อไป
ในขณะที่ภาคใต้ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
เพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนะครับ
ใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งระมัดระวังกันหน่อย
และคาดการณ์ว่าตลอดทั้งฤดูร้อนนี้
คงต้องเตรียมรับมือแบบนี้อย่างต่อเนื่องทุกอาทิตย์นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ